ปิดท้ายช่วงเวลาพักเที่ยงนะคะ
ถ้าไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไร

ไม่ได้อรรถรสมากเท่าไหร่
ไปดูกิจกรรมของนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ

ในการกระชับสัมพันธ์ระหว่างพักกลางวันกันอย่างไรบ้างค่ะ
คนทั้งคนขับทั้ง ผู้ โดยสาร นั่นน่ะสิ นี่ ไปเล่นละครเวทีได้เลยนะคนขับอะ
ตั้งแต่การก้าวขาข้ามเข้าไปนั่งตรงที่นั่งคนขับ
ถูกแต่ชอบจังหวะแบบโอ้โหหมุนพวงมาลัยเร็วอะไรเบอร์นั้นนะ

ใช่ ๆ นะคะ ก็อย่าเบรกแรงกลัวคว่ำบ่อยๆจะเจ็บตัวเอา
นี่ก็เล่นทุ่มตัวถวายหัวมาก